ยอมรับจริงๆนะคะว่าภารกิจในการช่วยทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายเนี่ย
เป็นความร่วมมือร่วมใจเป็นความสามัคคีได้เห็นพลังของทุกภาคส่วน
ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติที่เขามาช่วยเรา
ล่าสุดตอนนี้ค่ะทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของไทยนะคะ
ได้ทำเป็นเหมือนเป็นสปอร์ตนะคะขอบคุณ
ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้มาช่วยเหลือในภารกิจนี้นะคะ
ไม่ธรรมดานะคะทั่วโลกจะได้เห็นสปอร์ตนี้นะคะ

คุณจะที่นี่ไม่มีคุณที่๑๓คุณเจ็บจริง
ใช่ใช่
คุณที่สองเป็นไหนสองสอง
สิบสี่สิบสี่
เนี่ยคุณผู้ชมคะคลิปนี้นะคะคือสปอตความยาว สามสิบวิ นาทีนะคะ An entire country.
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของไทยจัดทำขึ้นมาค่ะ
เพื่อเป็นการแสดงความ ข อบคุณต่อประชาคม โลกนะคะ Without national boundaries.
หยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจ
ในการช่วย สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าตลอด สิบเจ็ด วันที่ผ่านมา
เป็นคลิปสั้นที่พูดถึงความรู้สึกความทราบซึ้งใจของคนไทย
แสดงให้เห็นถึงประวัติศาสตร์แห่งความกล้าหาร
ความทุ่มเทของคนหลากหลายชาติค่ะที่มารวมกันเป็นหนึ่งเดียว
แล้วก็ ปิดท้ายด้ วย รอย ยิ้ ม และการ ไหว้ ขอบคุณ An entire country is one in heartfelt thanks.
จากคุณแม่ของน้องๆในทีมหมูป่าหลังรู้ว่าลูกปลอดภัยดีแล้ว
แล้วก็ฉายทั่วโลกนะคะคุณผู้ชมวันนี้วันแรก
วันนี้วันแรกเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในวีรศักดิ์โคสุรัตน์บอกว่า
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะก็จะปล่อยคลิปนี้ให้เป็นลักษณะของไวรัล
แล้วก็ให้คนส่งต่อไปเรื่อยนะคะ
นอกจากนี้ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีแนวคิดในการพัฒนาถ้ำหลวง
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญระดับโลกโดยร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
รวมทั้งดึงชุมชนในพื้นที่ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา
เน้นกระจายรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นทั้งรูปแบบของมะคุเทศในพื้นที่
การทำเป็นสินค้าของที่ระลึกนะคะ
แผนการนี้เนี่ยต้องรอให้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเข้าไปสำรวจก่อนนะคะ
แล้วก็ไปบริหารจัดการพื้นที่ซะก่อนเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการท่องเที่ยว
หลังจากนั้นก็จะหารือกันกับทุกภาคส่วน
คาดว่าสักปีหน้าค่ะแผนงานน่าจะมีความชัดเจนแล้วก็ออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ